ลอดกินกันบ้างดีกว่าคุณจูด้ง
อาสาเลยเดี๋ยวจะพาเรานะฮะไปทานของอร่อยที่จังหวัดพิจิตร
กับเมนูที่หลากหลายหลากหลายอะไรหลากหลายเรื่องปลา
มีแต่เมนูปลาที่อร่อยทั้งนั้นเลยว่าแต่เอาปลามาทำอะไรได้บ้าง

เมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
เธอลูกใครกันเราจะแม่จันแสง
เพียงตาสบตา ก็พา
ว่ารักเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำน่านแห่งนี้ครับ
ที่จังหวัดพิจิตรที่วัดท่าหลวง
เห็นแม่น้ำแบบนี้คุณผู้ชมนึกถึงอะไรครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมากินปลาแบบสด
ถ้านึกถึงปลาต้องร้านนี้เลยกับร้านปลาเป็นนั่นเองครับ
จะอร่อยขนาดไหนตามผมมาเลยครับ

นี่ครับและนี่คือพี่จอยเจ้าของร้านปลาเป็นนั่นเองครับ
นี่ สวัสดีค่ะ

ที่มาที่ไปในการก่อตั้งร้านแห่งนี้ฮะ
พอดีว่าเป็นคนจังหวัดพิจิตรใช่ไหมคะ
แม่น้ำน่านจังหวัดพิจิตรมันมีปลาเยอะ
เราก็เลยอยากจะแบบทำเมนูที่แบบอร่อย
ก็คือเราอยากให้ลูกค้าได้ทานปลาสด

มันก็คือต้องเป็นปลาเป็นแล้วมันแปลก
แถวนี้หรืออะไรอย่างนี้มันยังไม่มีใครตั้งชื่อร้าน
ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ซึ่งให้คนจำง่าย
เมนูอุ๊ยอุ๊ยหิวอุ๊ยหิวหิวข้าวแล้วครับ พูดถึงเรื่องเมนูบ้าง

ก็จะมีทอดมันปลากาย เพราะว่าเนื้อปลากายนี่คือ ทอดมันปลากาย
แล้วก็มีแกงปลาสับนก แต่ว่าตอนนี้หิวแล้วอยากจะ
เป็นลูกมือพี่จอยหน่อยให้พี่จอยสอนทำอาหารหน่อย

เป็นเมนูยำปลาเป็นค่ะ
ยำปลาเป็นมาดูกันว่าฝีมือของผมวันนี้จะรอดหรือไม่รอดครับ
ต้องให้พี่จอยช่วยแล้วล่ะครับ ไปเลยครับ
เอาละครับวันนี้จะพาไปทำเมนูยำปลาเป็นกัน
ส่วนประกอบมีดังนี้ครับ
สำหรับเมนูยำปลาเป็นของเราเชฟพร้อมแล้ว
วันนี้ผมเป็นลูกมือแต่ว่าอันนี้ปลานี่เขาทอดมาแล้วนะ
ฮะ มะม่วง ซอย อ่ามะม่วงค่ะ ใส่เลยใส่ทั้งหมดได้เลยค่ะ ตามด้วยผักชีต่างชาติอ๋อผักชีฝรั่งครับ น้ำพริกเผา หนึ่งช้อน หอมจังเลย น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมนี้เขาใส่เพื่ออะไรฮะ อ๋อ เพื่อความหวานไง แหมใส่เพิ่มความเค็มมั้งเจ้าด้งเอ็งก็ถาม
ไปได้เนาะอุ้ย
เคค่ะอร่อยแล้วอ่าใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ราดบนตัวปลาเลยค่ะ ได้
เสร็จแล้วครับกับเมนูยำปลาเป็นสวยงามมากๆเลยนะครับ
นี่ถ้าพี่จอยทำนะแป๊บเดียว ห้า นาที สิบ นาที
แต่ผมทำเนี่ยโอ้โหฟ้ายังสว่างอยู่เลย
จนตอนนี้มืดและยังทำไม่เสร็จเลยครับ
โอ้โหนี่ขนาดทำแค่น้ำยำนะครับ
นี่ถ้าทอดปลาด้วยเนี่ยสงสัยต้องนอนร้านซะแล้วล่ะครับ
เอาเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มที่เมนูแรกครับนี่เลยยำปลาเป็นนั่นเองครับ
แซ่บมากหอมเครื่องเคียงมาก
แล้วเนื้อปลานะกัดคำแรกคือกรอบเลย
แล้วเสร็จแล้วความนุ่มมันตามมาเลยฮะ
แซ่บแล้วก็อร่อยมากจริงมันกลมกล่อมนะ

ต่อไปทอดมันปลากายอร่อยอะ

พอกัดไปข้างในแบบหูนุ่มมาก

เมนูต่อไปครับนี่คือต้มยำปลาคังนะฮะ
อืม แซ่บมากๆเลย

กินไปเนี่ยไม่รู้รู้สึกถึงความคาวเลย

ต่อมาครับปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
หื

แล้วยิ่งน้ำฉู่ฉี่คือแบบหูลงตัวมากจริงๆ

เมนูสุดท้ายครับเมนูแกงปลาสับนกครับ

ทีนี้พอเนื้อปลาไปโดนกับน้ำแกง

เนี่ยโอ้โหน้ำแกงมันเข้าไปในเนื้อ
มันอร่อยตั้งแต่คำแรกเลยคุณผู้ชม
อื้อหือต้องบอกเลยนะครับว่าอร่อยจริง เด็ดมากๆเลย
ถ้าใครอยากจะมาทานอาหารอร่อยแบบนี้

ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนสะหลวงค่ะ
แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด หก ห้า ห้า เจ็ด หก ค่ะ

นี่เลยของที่ลึกเฮ้ยที่ละลึก
นี่เลยในเสื้อเขียนว่าขอให้รวย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
สุดยอด มีโอกาสเราไปทานกันดูอยู่ที่พิจิตร ขอบคุณคุณจูด้งค่ะ
เขาพาไปตลอดกินคุณโดนยึดอำนาจแล้วเหรอ
แต่เขาไปกินของอร่อยเด็ดมาเยอะคุณจูด้งนี้
เขากินปลานะคุณอาจกินปลาบ้าง ผมกินทุกวัน ปลาท่องโกอยู่ตอนเช้า